ส่วนเหตุการณ์นี้ที่กาลสินไม่แน่ใจว่ายิงผิดคนหรือเปล่า

ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดค่ะถูกยิงเข้ากลางอกเลยค่ะแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่กลางไร่เลยที่อำเภอกรรมลาศัย
ตีสามนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะ
พบศพนายอิทธิพลศรีวิสัยอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านท่าใหม่
ตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมราศัยนอนหงายเสียชีวิตอยู่
ใส่เสื้อคอกลมสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเลือดเต็มตัวเลยค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงกลางหลังนัดหนึ่งมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอ
ปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
รถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สี่ประตู
จอดอยู่บนถนนลูกรังทางเข้าแปลงนาค่ะทะเบียนกไก่ททงหนึ่ง
นี่ค่ะญาติบอกว่ายิงผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ผู้เสียชีวิตไม่มีเรื่องมีราวอะไรกับใครเลยนะ
เราเลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปนะคะ
มีเจ้าของนาตรงจุดเกิดเหตุเขาให้ข้อมูล
เขาบอกว่าคือมันทำนาตอนเช้า เห็นถนนเนี่ยเป็นรอยล้อรถเขาก็ตกใจ ครับ
พอไปดูมีคนถูกยิงตายแปลกใจมากเพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ตรงนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนเป็นเส้นทางลัดนะคะที่มันออกได้หลายเส้นทางมาก
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกบ้านหมู่บ้านท่าใหม่หมู่หก
ทางเจ้าของที่นาก็เลยบอกว่าไปคุยกับภรรยาไปคุยกับยายของผู้ตายดีกว่า
ภรรยาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีพาเธอไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ไปส่งทำงานก็เป็นแบบนี้ทุกวันแต่พอตกเย็นหกโมงกว่า
มีการแชทข้อความทางเฟซบุ๊คกับสามีสามีบอกว่าขอไปดื่มกับเพื่อนหน่อยนะ
แล้วจะไปรับเธอตอนค่ำ ทุ่มครึ่งเธอก็พยายามจะติดต่อผ่านแชทข้อความไปหาสามี อืม
แต่สามีไม่รับสายค่ะจนมารู้จากคนในหมู่บ้านบอกเธอว่า
เนี่ยในหน่อยเพื่อนรุ่นพี่ในหมู่บ้านฝากบอกว่าสามีเธอโดนยิง
ในหน่อยชวนให้สามีเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งซื้อยาเสพติด
กับกลุ่มผู้ชายสี่คนที่ขับกระบะมาจอดในจุดที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่ในหน่อยกำลังต่อรองซื้อขายปรากฏว่าไม่มีเงินให้กลุ่มผู้ชายสี่คนนี้
เลยตกลงกันไม่ได้ กลายเป็นหนึ่งในสี่คนคว้าปืนออกมายิงเลยค่ะ
ในหน่อยอะวิ่งหนีแต่ในต้าสามีเธอเหมือนกับหนีไปอีกทาง
กลายเป็นโดนยิงเข้ากลางอกนี่ เสียชีวิตเลยนะคะ
กลุ่มคนร้ายก็แยกย้ายกันหลบหนี คาดว่าเหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปด้วยหรือเปล่า
ทิ้งรถกระบะของตัวเองเอาไว้แบบนี้ค่ะเธอเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายตั้งใจจะยิงในหน่อย
แต่กลายเป็นยิงสามีเธอแทนสามีเธอไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยเนี่ย
ยิงผิดคนหรือเปล่ายิงผิดตัวหรือเปล่าแค่ไปเป็นเพื่อนในหน่อย
ไม่รู้ด้วยซ้ำจะไปซื้อยาเสพตรงยาเสพติดอะไรกัน ก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อยังไงเพิ่งท้องได้สามเดือน
ลูกต้องมากำพร้าพ่อค่ะ
ยายบอกว่าไม่มีลางบอกเหตุอะไรแล้วหลานก็ไม่เคยมีปัญหากับใครจริง
ไม่คิดว่าหลานจะมาถูกยิงตายแบบนี้ค่ะ ยายก็เชื่อว่าเขายิงผิดคน ใช่ไหม นี่ผิดคนนั่นล่ะเพราะมันเอาดอกไม้มาใส่มือ พ่อหมอนี่บ่มีเลี้ยงหยังกับเขาแม่
พาน้องไปหยังสันเนียนมันหลอกกันไปค่ะ อืม โอ้ย กังวลไหมคะกลัวไหมว่าจะจับไม่ได้ กลัวอยู่จังว่าซอยยาย ซอยยายเด้อ ค่ะ ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่เทียมจิต
ก็บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นลูกบ้านที่ไม่เคยมีปัญหากับใครจริง

แต่ในหน่อยเพื่อนของผู้เสียชีวิตนี่สิ

เพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ไม่เท่าไหร่นะคะ

ไปคุยกับพ่อของในหน่อย พ่อของในหน่อยก็ยอมรับว่า
หน่อยลูกชายเนี่ยเพิ่งออกมาจากเรือนจำจริง
ก็คดีเสพยาเสพติดนั่นแหละเขาออกมาก็มาช่วยทำงานรับเหมาก่อสร้าง
แล้วเหมือนกับชวนผู้เสียชีวิตมาทำงานด้วยกัน ทีนี้ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าลูกชายไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกหรือเปล่า
เมื่อเช้าเอาค่าแรงของผู้เสียชีวิตไปพันหนึ่ง
เอาไปให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตไปแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของในต้าค่ะ

ประจำงานก่อสร้างครับ บ้านนี้มันมาเบิกเงินให้คนละสองร้อย อ้าวแล้วแล้วแล้วหน่อยได้เล่าอะไรให้พ่อฟังไหมว่าไปด้วยกันแล้วทำไมเขาไปทำไมเพื่อนถูกยิง บ่บ่ได้ว่าหยัง
พอดีทราบทราบมาว่าเหมือนเหมือนหน่อยน่าจะเคยมีประวัติเกี่ยวกับยาใช่ไหม

สุดท้ายก็ต้องคุยกับนายหน่อยนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

คือในหน่อยเนี่ยถูกตำรวจเรียกไปคุยแล้ว
ตั้งแต่เช้าก็ไปคุยในฐานะพยานก่อนนะคะเบื้องต้น

จากการตรวจสอบเนี่ยนายหน่อยก็มีประวัติถูกดำเนินคดีเสพยาเสพติดจริง
ออกจากเรือนจำเมื่อเดือนมกราคม
เหตุการณ์นี้ในหน่อยก็ยืนยันว่าเขาก็ถูกไล่ยิง
รถกระบะของกลุ่มคนร้ายตำรวจเคลื่อนย้ายไปแล้วนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบลายนิ้วมือบนตัวรถ
ขยายผลในการจับกลุ่มกลุ่มคนร้าย
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจสพกรรมราศัยก็เร่งติดตามตัวคนร้ายทั้งสี่คน
ว่าเป็นคนในพื้นที่เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ